ไปดูเรื่องของเด็กชายมหัศจรรย์คนนึงค่ะ
เด็กคนนี้เนี่ยมีนิ้วมือนิ้วเท้ารวมกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ นิ้ว
แล้วไม่ได้แปลกแค่รูปร่างภายนอกนะคะ

เราก็ต้องมาดูมือเราเลยนะคะเพราะว่า

จะเห็นว่ามีนิ้วงอกออกมาด้านข้างอีกข้างละนิ้ว
ไม่ใช่มืออย่างเดียวด้วยนะคะนิ้วเท้าด้วย
เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ เห็นไหมคะ หนึ่งสอง เออ
รวมกันแล้วเนี่ยน้องมีทั้งหมดยี่สิบสี่นิ้ว ฮะ
นี่ค่ะนี่คือความแปลกที่เกิดขึ้นนะคะ
มือข้างละหกเท้าข้างละหก
คือแล้วที่เกินออกมาไม่ใช่ลักษณะแบบใช้การไม่ได้

แบบมีข้างละหกปกติเลยแบบนั้นเลย
คุณแม่บอกว่าน้องพอสเนี่ยนะคะเป็นเด็กที่ความจำดีด้วยนะคะ

ตอนห้าขวบอยู่กับคุณปู่ซึ่งเป็นช่างรับเหมาเนี่ย
อุปกรณ์ต่างของช่างจำได้หมดเลย

ปกติดีทุกอย่างยกเว้นนิ้วงอกออกเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง
พัฒนาการก็เร็วกว่าเด็กทั่วไปด้วย

บอกว่าที่ผ่านมาคุณหมอก็เคยนัดคุย

แต่ว่าเธอคิดว่านิ้วที่งอกเพิ่มขึ้นมามันไม่ใช่อุปสรรค

เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจไม่ผ่าตัดแล้วกัน

คือเรียงมาหมดแล้วนิ้วเท้าเขาก็เสมอกันหมด
แม่ก็เลยก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคว่า
ถ้ามันเดินมาตรงนี้มันน่าจะแบบดูแบบน่าเกลียด
ในนิ้วก็คงจะต้องทำศัยกรรม
เพราะว่าคุณหมอทางด้านสัวเขาก็บอกว่า
ถ้าเราจะผ่าออกก็ได้นิ้วที่น้องเกิน
แต่นี่คุณแม่ดูแล้วว่ามันไม่ใช่นิ้วที่แบบออกมาแล้ว
มันน่าเกลียดแล้วมือน้องก็ปกติ

เรียงเรียงเรียงต่อจากนิ้วก้อยออกมาเลย
ใช่ค่ะมันก็จะเป็นนิ้วก้อยเสมอกัน

มันไม่ได้แบบเป็นแง่งเป็นอะไรมา
คุณแม่ว่าโอเคแม่ไม่ทำศัยกรรม

เขาบอกน้องพอสตอนอายุประมาณสองขวบเนี่ย
ให้โชคคุณปู่เสมอเลย

อนาคตน้องพอร์ตอยากเป็นตำรวจค่ะชอบวิ่ง
ทุกอย่างก็ปกติกินข้าวเขียนหนังสือ
แล้วชอบด้วยที่มีนิ้วเพิ่มขึ้นเพราะว่าเยอะกว่าเพื่อน